Wow. Yeah. ผู้ชายในฝัน มาอีกแล้วผู้ชายของฉัน เอ๋ย
ไม่ใช่ค่ะ ผู้ชายในฝันกับน้องไทม์ไทยแหมแหมร้องกันแล้ว
เต้นกันแล้ว แต่วันเนี้ยอยากล้วงลึกบ้างได้ไหมไอ้ไอ้ไอ้อย่าคิดไป
ไกลล้วงลึกกับไทม์ไทยเรื่องงานจ้า แต่จะมีเรื่องอื่นด้วยหรือเปล่า
ต้องติดตามเลยกับช่วงผู้ชายในฝัน ค่ะวันนี้นะคะ
เราก็ยังอยู่กับหนุ่มในฝันของเราคนเดิมนะคะเป็นหนุ่มเท่ๆสไตล์
ฮิปฮอปแต่นางร้อง อาร์ แอนด์ บี นะคะ นั่นก็คือไทม์ไทยนั่นเองสวัสดีค่ะยังอยู่กับสวัสดีครับ
เราสามวันแต่ว่าวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะคะ เราไม่อยากให้ไปไหน
จะต้องมาแบบเหมือนกับขุดคุยเรื่องราว มาถามตอบถามตอบกัน ถูก
หน้าตาเท่ๆแบบนี้ต้องมีสาวรุมเยอะแน่ๆไม่ว่าจะเป็นสาวน้อยสาวใหญ่
สาวคิกุคิกุ เปรี้ยว สาวแท้สาวเทียมมีไหมมีทุกเพศทุก วัยไหม สาว แท้สาวเทียม มีไหม
ก็มีบ้างอะ หรือว่าสาวหล่อ สาวหล่อเขาก็ต้องชอบผู้หญิงสิคุณ
มีแต่แฟนคลับผมเนี่ยเป็นทอมแต่มาตามผมผมว่าไม่ได้ อ้าวถ้าอย่างนั้นถ้าอย่างนั้นก็แปลว่าคุณน่ะมีเสน่ห์กับแบบว่าสาวหล่อด้วยกันนะ
เขามาดูพวกพี่อะผมว่า ไม่ได้มาดูผมหรอก
จบตรงนี้อย่างนี้นะคะ วันนี้เรามีเกมสนุกๆค่ะ มาให้ไทม์ไทยเนี่ยตอบคำถาม
และต้องถามเร็วตอบเร็วด้วยนะ

ไทยรู้สึกยังไงเมื่อเจอสาวแบบนี้ตอนไปออกเดท

ออกเดทกับสาวที่ชอบครั้งแรกจะเลือกไปตามใจเราหรือตามใจสาว
ไปที่ไหนดี ตามใจเราครับ
ไปที่ไหนดี ไปที่ไหน ไปร้านอาหารที่ผมชอบไปครับ
โอเคไปรับสาวออกเดทพอขึ้นรถปุ๊บได้กลิ่นน้ำหอมที่คุณไม่ชอบคุณจะทำอย่างไร

ไม่ชอบกลิ่นนี้ อ๋อโอเคโอเค โอเค อ่าอ่าต่อต่ออ่า อ่าอ่า ต่อไป ถ้าสาวขึ้นรถของคุณแล้วบังเอิญเจอลิปสติกของสาวคนเก่าจะแก้ตัวว่า แต่เป็น คนตรงๆ ของฉันค่ะของฉันค่ะของฉันค่ะ เราเล่น เราเล่น เราเล่นเราเล่น ผมก็ผมก็บอกตรงๆนะว่าแบบ ฉันเอาไปไหนฉันเอาไปทำอะไร เฮ้ย
เออเขาคงลืมไว้แหละ ก็แฟนเก่าไง เราไม่มีอะไรแล้วไง เขาคือใคร
ผมผมคนตรงๆนะ อ๋อก็คือเป็นคนตรงๆพูดตรงๆไปเลยดีกว่าใช่ไหมเพราะแก้ตัวไปเขาก็รู้อยู่ดีอะว่า
เห็นไปแล้วอะเห็นไปแล้วอะเราเก็บไม่ทันแล้วอะ
ต่อไปถ้าคุณเป็นคนตรงต่อเวลามากนะคะ แต่สาวที่
มาออกเดทด้วยเนี่ย late ไปทำให้คุณนั่งรอสองชั่วโมง จะรอไหมตอบตอบตอบ รอครับรอครับ

ทำยังไงทำยังไง กัดว่า จะกัดนิดนึง โหไม่มาพรุ่งนี้เลยล่ะ บอกนัดกันวันนี้นะอะไรเงี้ยแค่แซวๆเฉย แต่ก็รอใช่ไหม เออนัดกันวันนี้ เวลาไปออกเดทอวัยวะส่วนไหนที่จะเลือกสัม
ผัสเป็นที่แรก ว้าว หนึ่งสองสาม หนึ่งสัมผัสสาว สัมผัสสาว ทำไมไหล่อะ ไหล่ไหล่ไหล่ กดดัน อะ ก็ก็ไหล่น่าจะเป็นอะไรที่มันไม่ดูแบบไม่ดูลุกล้ำเกินไปแล้วก็ดูเออเดินเดิน ทำไม ไหล่อะ คือเหมือนเวลาเดินข้าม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
ต่ำเกินไปหรือสูงเกินไปอะไรอย่าง นี้กลาง เอ อไหล่ไหล่ไหล่เอางี้เอางี้เดี๋ยวถามดีกว่าว่าถ้าเกิดว่าสมมติว่าสาวที่คุณเดทด้วยเนี่ยอยากไปสวนสนุกๆครับ
แต่ว่าคุณไม่อยากไปเพราะคุณไปมาแล้วไปซ้ำไปซ้อนจะไปอีกอย่างเงี้ยคุณจะทำยังไง
ผมชอบแหละแต่ว่า ก็ต้อง มันเบื่อแล้วอะแบบไปทุกวันเลย

เดี๋ยวเดี๋ยวไปกันวันหลัง ไม่เอาจะไป จะไปอะ ก็ก็ไปก็ได้
ไปไปไปก็ไป ยอมก็ต้อง ยอม โอ้ยเป็นคน ตามใจ อะโอ โอเค เออ เออเออ เออเป็นคนตามใจใช่ไหมสุดท้ายก็ยอม เออเออนางนางใจดีนางขี้ตามใจ หาคนตามใจอย่างเงี้ยเหรอ เออ ใช่ไหมอ่าต่อไปนะคะถ้าได้ ก็ ก็โอเคก็แล้วก็ไปได้
ไปสวนสนุก สาวอยากเล่นเครื่องเล่นที่มันผาดโผนมากๆ และมีเสียงร้องกรี๊ดแน่ๆเลย ที่สำคัญคุณกลัวมาก จะปฏิเสธยังไง อุ้ยเครื่องนี้มันอันตรายนะ มันมันดู ไม่เอาอยาก เล่นอ่ะ ไม่เอาจะเล่นนะไม่เป็นไรโอ้ยคนเยอะต่อแถวอย่าเดี๋ยวค่อยมา
ไปเถอะ จริงๆคุณเป็นคนกลัวไหมพวกเครื่องเล่นอะไรแบบเนี้ย อ้าว อ๋อ แต่ผมกลัวความสูงนะ แต่ผมชอบ ชอบท้าทายตัวเอง แต่เล่น
ใช่มันดูสนุกดี ผมเล่นซ้ำนะอันไหน เออ

ทายกับตัวเองแล้วเนี่ย ชวนพี่กาวไปเล่นได้นะพี่กาวชอบเหมือนกัน

ถ้าเขามาทักผมก็โอเคที่จะทักกลับว่าเป็นเพื่อนเฉยๆ

ถ้ากำลังดูหนังกันอยู่ค่ะ แบบฟินมากๆ แบบกำลังซบไหล่กันอยู่
แต่สาวที่แสนจะน่ารักเนี่ยตรงสเปคเลยดันเออเลอออกมา

ผมจะแบบนี้นะแต่ผมไม่ได้ไม่ได้ด่าเขานะ อะไรเนี่ย แต่

ไม่ผมผมโอเคถ้าแบบเออแล้วถ้าเราเป็นกันเอง

เพราะบางคนเนี่ยมันจะแบบมีอยู่สองประเภทใช่ไหมคือแบบแซวกลับไป
ผมไม่ได้แบบ ให้เขาเป็นนางฟ้าขนาดนั้น คือเป็นตัวของตัวเอง

ผู้หญิงจะรู้สึกเป็นกันเองดี เอาอย่างนี้

ที่แบบรักมาก ๆ เลยคนนี้คือโทรมาบอกว่า

ทำไง ก็

เพราะผม รักเพื่อนเนี่ยผมแบบเออเพื่อนไม่ไหวแล้ว เพื่อนไม่ไหวแล้ว

ผมไม่มีผมพาเขาไปเลยอะ ก็พา

เราไปไหนเราเราไปไหนเราส่วนใหญ่เป็นคนเลือกไง
เราเป็นผู้นำอยู่แล้ว ไปมานี่ ไปด้วยกันไปด้วยกัน อ๋อนางดันชอบ

ตอนนี้เหนื่อยอะพักกินน้ำก่อนได้ไหม นะ ได้
ช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อค่ะในช่วงผู้ชายในฝันค่ะ